แต่ว่ามีผู้หญิงคนนึงค่ะเธอเป็นหญิงสาวหน้าตาดีนะคะ
อายุสามสิบแปดปีเธอเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่กลางเมืองเลยค่ะ
ที่จังหวัดตรังแต่เธอก็ต้องเจอกับพิษโควิดสิบเก้านะคะ
เธอก็ขาดรายได้เจอกับวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ
เธอก็เครียดเรื่องของการไม่มีเงินไม่มีรายได้แต่คนในครอบครัวบอกว่าเธอเครียดเรื่องอื่นด้วยนะคะ
มีปัญหาเรื่องของแฟนเก่าเลิกรากันไปแต่แฟนเก่าก็ตามมาราวี
ตามขู่ฆ่าหลายเรื่องรุมร้าวค่ะเธอถอดใจเธอผูกคอตายเลยนะคะ
ผูกคอตายกับใต้ฐานเครื่องคอมเพรสเซอร์แอร์ที่บ้านพักค่ะ
ญาติญาติกับเพื่อนเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมร้องไห้กันระงมเลยนะคะ
ตำรวจสพเมืองตรังกับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ นางสาวภูสนิสา สันติมิตร หรือเจ๊ปูค่ะ
อายุสามสิบแปดปีเธอ แขวนคอด้วยเชือกไนล่อน ผูกกับฐานเครื่องคอมเพรสเซอร์แอร์
เคาน์เตอร์นะคะขาขวาของเธอยังพาดอยู่บนเคาน์เตอร์ในห้องครัวที่ร้านอาหาร
อยู่ใกล้กับสนามกีฬาเทศบาลนครตรังถนนรัศดาในเขตเทศบาลนครตรัง
ผู้เสียชีวิตใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนขายาว
ตามตัวไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้ายอะไรนะคะในร้านก็ไม่มีร่องรอยการรื้อค้น
แม่ของผู้เสียชีวิตค่ะคุณแม่สุภวรรณบริพันธ์อายุหกสิบหกปี
คุณแม่บอกว่าลูกสาวอยู่ร้านคนเดียวค่ะก็เหมือนกับเป็นบ้านที่ปล่อยให้เช่าด้วย
เปิดมาประมาณหกปีแล้วนะคะเมื่อเช้าคุณยายไปตะโกนเรียก
เพราะเห็นว่าทำไมวันนี้ไม่ยอมเปิดร้านมันเงียบผิดปกติตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบรับ
คุณยายเดินเข้าไปที่ประตูด้านหลังบ้าน แล้วคุณยายเนี่ยแหละค่ะเป็นคนพบศพนะคะ
วันวันมันก็ได้น้อยแต่ว่าอดทนนั่นแหละอดทนเนี่ย

แกเคยบ่นเครียดไหมครับ ก็เครียดเหมือนกันนะเครียด
ที่เราไม่มีเงินกันเครียดที่ว่าเราขายขายของไม่ได้เลยเราก็เครียดนั่นแหละแต่ว่าไม่เคยถึงกับขนาดนี้นะ แก้ปัญหาได้แล้ว เราก็แก้ปัญหา แกก็ไม่เคยบ่น
ตัดสินใจผูกคอตายนะคะ

เบื้องต้นจากการสอบถามข้อมูลของคนใกล้ชิด

แต่ก็ต้องสืบหาสาเหตุที่แท้จริงเพิ่มเติม